คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุ
เราฝากเตือนกันเนาะเป็นเรื่องราวบนท้องถนนนะครับ
กระบะคันหนึ่งครับโอ้โหเรียกได้ว่ามาเจอกับรถเก่งที่
เอาไปดูซิว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นยังไงครับ
ลักษณะครับคุณผู้ชมครับก็เหมือนกับลากรถเก๋งที่อยู่คันหลังมาด้วยนะเห็นไหมเห็นไหม แต่แบบลากมา เป็นรถลากมา

ครับเพื่อที่จะขึ้นสะพานตรงเนี้ย ลักษณะเหมือนลากมาครับดูนะข้างหลังเหมือน
จะมีอะไรแบบผูกติดกันไว้รถลากค่ะคุณ

เหมือนเหมือน เห็นไหม เออ พา ขึ้น สะพานตรงนี้ที่เป็นทางยูเทิร์นกลับไป

คือเข้าใจนะบางทีรถรถเสียเนอะ
แต่เรื่องของเรื่องมันก็ต้องไปให้ถูกทางถูกกฎจราจรนะ
พอรถคันอื่นเข้ามาเขาไม่ทันได้สังเกตเห็น

คือถ้าคุณไม่สามารถขึ้นยูเทิร์นตรงนี้ได้

เชื่อผมเถอะยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องมีทางให้ยูเทิร์นกลับมา

มาพลาดยูเทิร์นนี้ยูเทิร์นหน้ามันยังมีอีก

เข้าใจถ้าแบบว่ารีบหรือว่าเรื่องของรถเสียนะ
อันนี้เห็นใจนะแต่ก็ต้องเห็นใจคนอื่นเขาด้วย
ที่เขาขับรถมาตามทางจราจรดี

ถูกต้องเป็นห่วงเป็นใยแหละนะคุณผู้ชม